ไปค้าแข้งในต่างแดนนั้นเริ่มมาแล้วนะครับ
เดินทางมาถึงนะครับในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ทีมในดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยมครับ
ก็เดินทางจากท่ากัศยานานาชาติบราเซลนะครับ

พักผ่อนเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะ
เข้าเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทย
ในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมช่วงนี้ก็พักไปก่อนมีเวลาอยู่
พอสมควรเหมือนกันกวินนะครับหลังจากที่เด็ดเหนื่อยกับสโมสรครับ
กวีนั้นก็จะลงเล่นให้กับทีมไทยเจอกับจีนนะครับ
ซึ่งรายการนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องที่มีการ
นับคะแนนสะสมอันดับโลกของทางฟีฟ่าด้วย
เสาร์ที่สองมิถุนายนนะครับทางหน้าจอไทยรัฐนะครับ
ถ่ายเท้าสดตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกา
เกมจะเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ใครที่อยากไปชมที่สนามนะครับก็ซื้อบัตรได้เลยครับ
เตะที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ
ส่วนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็มีการเรียกสี่นักเตะจาก
ชุดรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีนะครับ

แล้วก็มีทิพย์กฤตาอ่อนสมัยพนิตาพรมรัฐ
แล้วก็สิริการพยักเนธมาเก็บตัวฝึกซ้อม
ร่วมกับรุ่นพี่ชุดที่คว้าตัวบอลโลกสองสมัยที่ต่อกันนะครับ
ก็เก็บตัวฝึกซ้อมที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ก่อนเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติอินโดนีเซียสองนัด
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ พฤษภาคมที่เมืองปาเลมบัง
โค้ชหนึ่งครับหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเบียนหัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่า
เป็นนโยบายของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมที่อยากจะเห็นนักเตะสายเลือดใหม่
ซึ่งภายเดือนกรกฎาคมนะครับดาวรุ่งเหล่านี้จะมีการแข่งขัน
แล้วก็จะประเมินว่าใครนั้นมีความพร้อม
หรือว่าจะขึ้นมาเพื่อเป็นอนาคตของทีมชุดใหญ่
รวมถึงต้องพัฒนาอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ
ก็เป็นการสร้างทีมที่ไม่ได้รวบรัดนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานได้เลยก็อาจจะเห็นพวกเธอนั้น
ติดในชุดบอลโลกที่แคนาดาที่ฝรั่งเศสก็เป็นไปได้นะครับ